เจาะแจ๊ริมจอพาไปดูคนข้างรักหนึ่งอัตรา
ใครล่ะคะก็พีคพัทรัสยายังไงล่ะ

บอกเลยเติมความหวานไม่มีพร่องค่ะ

อ

เห็นโมเมนต์น่ารักของคู่เลิฟพีคพัทรศยากับตอสินะ
จะไม่ทนไม่ทนอีกต่อไป

จัดความสุขทุกเทศกาล

จัดใหญ่ให้เธอคนเดียว

ชั่นเสี่ยวก็ขอให้เลี้ยวมาที่พีคทั้งแฟนเราเป็นคนเซอร์จ้าเธอฉันรู้แล้ว
จะหั่นผมสั้นตัดผมเพื่อเธอก็ทำนะจ๊ะโอ๊ยผู้ชายรักไม่ไหวได้ใจไปเลยแบบเนี้ย
ล่าสุดแหกทุกวงการเค้กกับประโยคเด็ดมัดใจชาย
ดวงจันทร์ไม่รู้อยู่ที่ไหน แต่ดวงใจอะอยู่ที่เธอ
เป็นไงล่ะคะ คนโสดตายเรียบ เฉียบไปเลยจ้ะพีค
ตัดมาที่ตอสแหมเขินละดูออก รู้นะว่าชอบอะยินดีด้วยจ้า

ดวงจันทร์น่ะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
แต่ดวงใจอยู่ที่เธอ

น่ารักนะคะพูดบ้างไม่ได้เพราะว่าเพื่อนชอบดู
เออ ก็น่ารัก